ไปที่จังหวัดประจวบคิริขันกันบ้างเดี๋ยวจะพาไปดูหง

เขาว่ากันว่าคือรูปปั้นหงที่มีตำนานเล่าขาน
ตำนานรูปปั้นหงส์ยักษ์ วัดห้วยลึก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เนื่องจากมีการทำถนนใหม่ ทำให้ส่วนปากของหงส์ยื่นออกไปกลางถนน
ทางวัดได้มีการจ้างช่างเพื่อพยายามจะรื้อถอนหงส์ตัวนี้อยู่หลายครั้ง
แต่ทางผู้รับเหมาได้ฝันว่าหงส์ยักษ์ตัวนี้เข้ามาทำร้ายตน โอ้
นี่มีเรื่องราวเล่าขานนะ ทำให้ใครต่อใคร ไม่กล้า แล้วไม่กล้าไปยุ่งกับหง ยักษ์ ตัวนี้ ด้วยความ สามารถ ห้วย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนื่องจากมีการ ทำถนนใหม่
เรื่อง ราว พิศวง ลึกลับ ระดับ ตำนาน เลยนะที่วัดแห่งนี้ วัดเนี่ยอาจจะไม่ได้ ใหญ่อะไร มาก จ้าง ช่างเพื่อพยายาม จะรื้อถอนหีบ นี้อยู่หลายครั้ง แต่ทางผู้ รับเหมาได้ส่ง มอบ
มาต้องเห็นแล้ว ใหญ่ขนาดนี้ไม่เห็นได้ยังไงแล้วเมื่อมีการปรับพื้นที่ตรงเนี้ย
ทำให้รูปปั้นเนี่ย ปากของหงมันยื่นมาที่พื้นถนน ค่ะ
หลายคนก็บอกว่ามันจะยังไงดีล่ะก็เลยมีการจ้างผู้รับเหมาให้มาขยับรูปปั้นไหม
ต้องขยับนิดนึงเพราะมันไม่ใช่แค่เกี่ยวกับเรื่องของปากแล้วนะ
ตัวของหงมันจะไปพาดกับเสาฟงเสาไฟเนี่ยพันสายไฟไปหมดเลย
แต่ผู้รับเหมาเขามารับงานรับได้แค่วันเดียว ยังไงอะ
วันบอกไม่เอาแล้ว นั่นสิทำไม เขาฝันฮะ ทำไมอะ
ผู้รับเหมาเขาฝันว่าหงเนี่ยตามไปทำร้ายเขาถึงในฝัน ฝันว่ามีหงไล่ทำร้ายอย่างนี้เลยเหรอ?
นั่นไงก็เลยไม่กล้าแล้วยิ่งได้ยินข่าวมาว่า หงยักษ์เนี่ยนะอยู่โดดเดี่ยวเดียวได้
ไม่มีใครไปไหว้หรือให้อาหาร ก็เลยออกไปจับคนมาบูชาตัวเอง
นั่นคือที่เขาเล่ามานะ โอ้ทางวัดห้วยลึกเขาต้องทำการล่ามโซ่ ค่ะ
ถ้าคุณสังเกตดีนะมีการล่ามโซ่ไว้ที่ขาของหง
แล้วทาสีใหม่เป็นสีทองแล้วก็สร้างอะไรต่อ
สร้างลูกหงเอาไว้เคียงคู่กัน
ให้หงมีเพี้ยน เป็นอย่างนั้นน่ะ จะได้ไม่เหงา
แล้วบอกว่าพอทำแบบนั้นปั๊บ เป็นไง
ไม่เคยมีเรื่องเล่าขานที่ว่าหงออกไปทำร้ายผู้คน
แต่นั่น คือสิ่ง ที่เล่า ต่อ กันมา เนิ่นนานแล้วนะเออจะจริงอย่างนั้นหรือเปล่าตำนานรูปปั้นหงส์ ยักษ์วัดห้วยลึก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เนื่องจากมีการ
เราไม่รู้ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณแต่สุดท้ายตอนนี้
หงทองยักษ์เนี่ยนะเหมือนว่ากลายเป็นสัญลักษณ์ของบริเวณตรงนี้
ก็คือถนนเพชรเกษมใครผ่านไปผ่านมาไปแถวประจวบเฮ้ย
กลายเป็นว่าต้องแวะมาเช็คอิน มาถ่ายรูปบอกว่าเอ้ยเจอหงส์แล้ว เออเออ
มาถึงที่ อะแต่ยังไงซะเรื่องของตำนานเล่าขานที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณและสิ่งที่วัดเขาจะทำเรื่องของการเขยิบ
ให้หงเนี่ยเข้าไปข้างในหน่อยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอยู่ตรงนั้นถ้าคุณเห็นมันไม่ใช่แค่ปากยื่นออกมา
ตัวมันใหญ่แล้วมีการทำถนนตัดผ่านเนี่ย
เสาไฟฟ้ามันต้องมี แล้วเนี่ยเหมือนกับว่าไปพาดผ่านลอดใต้ตัวหง ค่ะ
เขา ก็กลัวว่า มันจะเกิดอันตราย แค่ นั้นเอง สายไฟเลยค่ะกลางถนนทางวัดได้มีการจ้าง ช่างเพื่อพยายามจะรื้อ ถอน เสา นี้ ใหม่ อะก็อาจจะ ต้องขยับแต่อาจจะงานใหญ่ นิดนึง ค่ะอะยังไง ขอ ขอบคุณภาพนี้นะครับจาก ติ๊กต็อก ของคุณไซอิ๋วยิ้มแฉ่ง จ้า